เรามาติดตามผลงานของนักกีฬาไทยกันบ้างนะครับในการแข่งขันทวนาเมนต์ทั่วโลกเลยครับ
เริ่มต้นกันที่วอเล็กบอลชายสโมสรชิงแชมป์เอเชียครับ
รอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบสอง ที่ไต้หวันนะครับเป็นเจ้าภาพ
ลุ้นเหนื่อยเหมือนกันนะครับเล่นกันห้าเซตโดยทีมตบหนุ่มไทยชนะไปสามต่อสองเซตครับ
สกอร์ ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบห้า แล้วก็ สิบห้าต่อหก นะครับ
กันแพ้ผลัดกันชนะตลอดจนเรามาได้เซตตัดสินนี่แหละครับ
โดยทีมตัวแทนจากไทยได้ผ่านเข้าชิงอันดับเก้าพบกับทาง ทีมอินโดนีเซียนะครับ
ก็คือโปรีซามาตอวีซีครับจะแข่งวันนี้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ส่วนช่วงดึกที่ผ่านมาครับทีมสโมสรหญิงนั่นก็คือสุพรีมชลบุรีเทคนะครับตัวแทน
จากทีมหญิงไทยของเรานำโดยปลื้มจิตถิ่นขาววิลาวันอภิญญาพงศ์
อัชราพรคงยศแล้วก็ชัชชุออนโมกศรีนะครับเอ่ยชื่อมาเป็นตัวแทนทีมชาติไทยทั้งนั้น
เดินทางไปร่วมการแข่งขันรายการสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย
เมษายนถึงห้าพฤษภาคมนี้นะครับที่เมืองเทียนจินประเทศจีน
รายการนี้สุพีมก็เคยเป็นแชมป์ถึงสองสมัยในปี สองพันสิบหก แล้วก็ สองพันสิบเจ็ด ครับ
โดยรายการนี้แฟนวอเล็กบอลติดตามกันได้เลยครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เกมแรก
สุพรีมจะพบกับทางสโมสรเอพริลนะครับจากเกาหลีเหนือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้
เข้าสัญญาสิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยและก็รับชมผ่านช่องทางนะครับ
ต่อสิบเฟรมเซชั่นแรกเนี่ยเรานำอยู่หกต่อสามนะครับและสุดท้ายเนี่ยเล่นกันสูสีมากนะครับ
เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานที่ผ่านมาสุดท้ายเสมอกันเก้าต่อเก้าเฟรมแล้วเราแทงดีเหมือนเดิม
แต่ว่าเราไม่มีโชคในบางจังหวะนะครับทำให้เจ้าทรัมป์เนี่ยเขาสามารถเข้าเบรกยาวได้
แล้วก็เอาชนะเอาไปชิวเฉียดจริงครับ